ช่วงนี้ได้เวลาของประเด็นการเมืองกันแล้วนะคะ ต้องบอกว่านายกรัฐมนตรีก็ออกมาโอดครวญอีกแหละ บอกว่าใจเย็นๆนะรอก่อนประกาศพระราชกฤษฎีกาเรื่องของการเลือกตั้งสสเนี่ยใกล้จะออกมาแล้ว อดใจรอกั่ นอีกนิดนึง รวมถึงย้ำเลยบอกว่าอย่าไปเที่ยวพูดเรื่อยเปื่อยว่านายกจะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ รครับ อืม ได้เลือกแนอืมครับ อืม อดูต่อไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะออกมาพูดถึง
นำเสนอนโยบายเปลี่ยนที่ดินสอปกรให้เป็นโฉนดที่ดิน
โดยบอกว่าโฉนดที่ดินก็คือโฉนด
แต่การให้ที่ดินทำกินไม่มีโฉนดชุมชนอะไรทั้งสิ้น
เป็นแค่การให้สิทธิ์ทำกินแล้วก็สามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้
แต่ต้องเป็นไปเพื่อการเกษตรเท่านั้น

อ้าวแล้วตกลงพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งจะออกหรือยังล่ะท่าน
นายกบอกสั้นว่าก็เดี๋ยวออกนะใจเย็นสิ
อยากรู้อะไรต่างเดี๋ยวเขาทราบเขาบอกเอง แล้วถ้าไปอยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วเขาได้ พลัง พรรคอะไร
ผมบอกจะไปยังอะ อันนี้คือเผื่อนายกเอาไป ไม่เผื่อนายกเอาไปประเมินสถานการณ์ดูว่าถ้าเขาได้ต่ำกว่าร้อยเนี่ย เปิดไปเรื่อยเปื่อย
ก็พยายามถามว่าตกลงเป็นยังไง

ก็รอดูเดี๋ยวพระราชกฤษฎีกาก็ออกเอง
ส่วนทางด้านของนายพุทธิพงศ์ปุณกันกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐนะคะ
ก็ออกมาพูดถึงกรณีที่เขาได้ไปขึ้นปราศัยบนเวที
ที่ว่าพักจะมีความชัดเจนในการเสนอชื่อนายกภายใน สิบสี่ วัน
โดยบอกว่ามันก็เป็นการพูดตามปฏิทินการเมือง
ก็มันก็ต้องอยู่ในกรอบระยะเวลาเท่านี้
ซึ่งหากมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งในสัปดาห์นี้

ก็จะมีการรับสมัครเลือกตั้งประมาณวันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์
ซึ่งตอนนั้นแหละพักการเมืองก็จะได้เสนอชื่อนายกในช่วงเวลานั้น
ไม่เฉพาะพักพลังประชารัฐหรอกก็ทุกพักนั่นแหละค่ะ

ทีนี้จำได้ไหมเมื่อวานเราเราเล่าไปเรื่องของข้าวเหนียวมะม่วงไทย
ทำลายสถิติกินเนสบุ๊ก
คือเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่จัดไปเนี่ยชาวโซเชียลก็แห่ออกมาโจมตีรัฐบาลเลยนะคะ
โดยเอาภาพงานเลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงให้กับนักท่องเที่ยวจีน
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
อ้างบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงเหลือเพียบ เหลือเยอะมาก
เรื่องนี้นายพุทธิพงศ์ก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขายืนยันนะคะว่าการจัดงานนี้มันจัดขึ้นด้วยความปรารถนาดี
ประชาสัมพันธ์เชิญชวนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน
อยากให้มองในเจตนาที่ดีมากกว่า
เพราะทุกวันนี้เนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวจีนมีแต่นับวันจะยิ่งมากขึ้นมากขึ้น
ก็จะส่งผลให้รายได้เข้าประเทศมันสูงขึ้นตามไปด้วย
ไปดูความเคลื่อนไหวพักเพื่อไทยกันหน่อยค่ะ
เรื่องนี้ไทยรัฐพาดหัวน่ารักมากบอกว่าไงรู้ไหม
ทั้งสุดารัฐชัชชาติหวานใส่กัน เดินตามทำเป็นทีมลูกพรรคเชียร์ทั้งคู่
คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง
พร้อมกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์คณะทำงานด้านเศรษฐกิจ
และว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตบางกะปินะคะ
ควงคู่กันลงพื้นที่สำรวจปัญหาจราจรจากการเกาะสร้างรถไฟฟ้าที่แยกลำสาลีค่ะ
ก็เสนอสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไขนะคะ
อย่างเช่นรัฐบาลและเอกชนต้องหารือมาตรการจ่ายค่าทางด่วนเพื่อเป็นเส้นทางลัด
รฟมหรือผู้รับผิดชอบก็ต้องกวดขันผู้ก่อสร้างให้จัดการจราจรให้เหมาะสมด้วย
ขณะเดียวกันทั้งคุณหญิงสุดารัฐและนายชัชชาติยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะ
บอกว่าไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งอะไรกันเลย
หลังมีข่าวว่าจะเสนอชื่อนายชัดชาติขึ้นเป็นบัญชีรายชื่อนายกลำดับที่หนึ่ง
แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าถ้าเลือกพักเพื่อไทย
ก็จะไม่เป็นไปตามที่นายสมศักดิ์เทพสุธิน
แกนนำพรรคพลังประชารัฐที่บอกว่าจะอยู่กับความขัดแย้งแบบเดิมๆอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเราคนเยอะเราคนเยอะคนมีความสามารถเยอะแล้ว
แต่ละคนช่วยกันทำงานเป็นทีมไม่มีทะเลาะกันไม่มีไปตีกัน
ยังไงก็ไม่ตีไปยุยังไงก็ไม่ตีนะคะ
ตอนนี้ว่าใครคือเบอร์หนึ่งใครคือเบอร์สองเนี่ยค่ะ ก็ให้ท่านไปไป
ให้พลเอกประยุทธ์ประกาศวันเลือกตั้งก่อนใจเย็นมีเยอะ
ถ้าเขายังคิดอยู่ในวังวนของความขัดแย้งเพื่อไทยคงไม่ไปเล่นเกมนี้กับเขา
เรายืนยันว่า เลือกเพื่อไทย ไม่มีความขัดแย้งและจะได้ความสงบแบบมีคุณภาพ
ไม่ใช่ความสงบแบบกระเป๋าแฟบนะคะความสงบแบบมีคุณภาพ
เป็นความสงบที่ทุกคนจะอยู่ดีมีสุขทำมาหากินได้มีโอกาส
ประชาธิปไตยคือการให้โอกาสให้เสรีภาพคนในการทำมาหากินในการคิดนะคะ
อยู่กับเพื่อไทยเนี่ยนะคะเราจะนำความสงบที่มีคุณภาพ
เพื่อไทยเป็นทีมเลือกเพื่อไทยผมก็ได้หมดแล้วครับ
แล้วก็เรื่องตำแหน่งอะไรเราก็ไม่ได้คิดถึงนะผมว่าเรามาทำเพื่อประชาชน
อยู่ตรงไหนก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พรรคตัดสินใจ
กรรมการบริหารพรรคเลือกนั้นผมว่าอันนี้เราเราไม่ได้กังวลตรงนั้นเลยครับ
เราก็เดินหน้าพยายามหาทางออกหาคำตอบให้ประชาชน
ไม่มีตำแหน่งก็ไม่เป็นไรก็ทำได้
ชัดเจนนะทำงานเป็นทีมจุดยืนมั่นคงมาก
ซึ่งนายชัชชาติก็ยังได้พูดตอนหนึ่งของการลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคามด้วยนะคะว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเพื่อไทยจะแพ้ไม่ได้
และต้องได้สอสอสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนจากห้าร้อยคนด้วย
อยากขอให้ประชาชนช่วยกันออกไปเลือกตั้งหน่อย
ไม่ใช่ให้ช่วยพักเพื่อไทยนะแต่อยากให้ไปช่วยระบบประชาธิปไตย
ให้มันไปรอดในเมืองไทยเพื่ออนาคตของลูกหลาน
และอนาคตของประชาธิปไตยในประเทศไทย
โอ้โห แหม่คารมคมคายจริงนะ